คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้า
อาม่าท่านนี้อายุแปดสิบปีแล้ว

ขดตัวคุดคู้อยู่ริมทางเสื้อผ้าไม่ใส่

ชาวบ้านบอกว่าอาม่าไม่ได้อาบน้ำมาเกือบสามสิบปี
เห็นภาพนี้แล้วโอ้โหมันสะเทือนใจเหลือเกิน
คำถามตามมาทำไมอาม่าถึงมีสภาพแบบนี้
ลูกหลานญาติเยิดของอาม่าไปไหนกันหมด
จนชาวบ้านทนไม่ไหวต้องแจ้งไปทางด้านของคุณกันจอมพลังเข้าไปช่วยเหลือกันนะฮะ
อาม่าเขาอยู่บ้านหลังหนึ่งนะฮะในซอยประชาอุทิศเก้าทับสิบสองเขตทุ่งครุกรุงเทพ
พลเมืองดีบอกว่าเชื่อไหมอาม่าท่านมาอยู่อย่างนี้นานแล้วนะ
แล้วเหมือนไม่ได้อาบน้ำมาสามสิบปีแล้วนะ
คุณผู้ชมดูดิสภาพโอ้โหมันหดหูเนอะ
นะฮะอันนี้เป็นถนนแบบคอนกรีตตรงหัวมุมถนนพอดี
แกไม่ได้สวมเสื้อผ้าแกนั่งอยู่แบบนี้หลังแกปูดหลังแกคดหมดแล้วอะ
กันจอมพลังก็เข้าไปช่วยเหลือกัน
เมื่อวานผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุณกั้งพัชรวรินก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จริงบ้านของอาม่าลุยเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์สี่ชั้นนะนะฮะเพื่อน
ภาพที่เห็นเนี่ยคือเพื่อนบ้านช่วยกันอาบน้ำเอาเสื้อผ้ามาแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้ว
ปะโป้งปะแป้งหน้าขาวกันไป
คำถามคืออาม่าแกรู้เรื่องหรือเปล่า

ถามอะไรตอบได้พูดคุยกันโต้ตอบได้ทุกเรื่อง
ถามว่าเงินที่ลูกให้มีแบงค์อะไรบ้างอาม่าตอบได้หมดเลยนะ
แล้วก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้เดินไม่ได้เจ็บหลังมากเลยเพราะอะไรรถทับ
เวลาจะกินก็ต้องสั่งมากินลูกเอาเงินไว้ให้อาม่าว่าอย่างนั้น

ทีนี้เพื่อนบ้านเนี่ยชื่อว่าคุณผานิชที่นั่งอยู่ข้างอาม่าเนี่ย
บอกว่าจริงเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นคนช่วยดูแล
คุณป้าผานิดส่งข้าวส่งน้ำให้อาม่าตลอด
คุณป้าบอกแบบนี้ว่าบ้านหลังนี้นะอาม่าอยู่กับลูกคนที่สี่
จากทั้งหมดอาม่ามีลูกหกคนนะลูกคนอื่นไปทำมาหากิน
แล้วไปอยู่ที่อื่นมาบ้างเป็นครั้งเป็นข่าว
ช่วงกลางวันลูกที่อยู่กับอาม่าเนี่ยไปทำงานจะกลับมาสองทุ่ม
ระหว่างวันชาวบ้านก็เอาอาหารมาให้อาม่าด้วยความสงสารเนอ
แต่สภาพบ้านคือดูสิไม่สะอาดนะ
ทุกวันอาม่าจะมาอยู่หน้าบ้านแบบนี้จะมากินมานอนอยู่แบบนี้
ไม่ได้อาบน้ำเลยเกือบสามสิบปี
แล้วประมาณสี่ปีที่แล้วเนี่ยอาม่าแกถูกรถทับจริง
เพราะแกนั่งอยู่หน้าบ้านรถก็เลยทับ
สุดท้ายก็เลยหลังคดเดินไม่ได้แบบนี้ต้องถัดถัดไปตามพื้นแบบนี้นะฮะ
ที่ผ่านมาเพื่อนบ้านต้องหาเสื้อผ้ามาใส่แต่อาม่าแกชอบถอดเอง
แล้วบอกว่าใส่เสื้อผ้าแล้วมันนอนไม่หลับไม่อยากใส่นะฮะ
อาม่าชอบนั่งแบบนี้สุดท้ายคุณกันจอมพลังต้องประสานไปยัง
นักสังคมสงเคราะห์บ้านบางแคร์และทีมแพทย์ไปตรวจสอบร่างกายของอาม่า
แล้วก็รับตัวจะกลับไปพักที่บ้านบางแคร์แทนละกัน
คำถามคือแล้วลูกชายอาม่าไปไหน นักข่าวเราไปถามอาซ่ง
ซ่งเป็นลูกชายที่อยู่กับอาม่าบอกว่าผมดีใจนะที่มีคนมาช่วยเหลือแม่
คำถามคือแล้วทำไมคุณแม่ของอาส้มเป็นแบบนี้
คือเหมือนมีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจแกเมื่อหลายปีก่อน
ทำให้สภาพจิตใจแกเป็นแบบนี้แล้วก็กลายเป็นสภาพอย่างที่เห็นกันนี่แหละ
เอาเป็นว่าล่าสุดมีการรับตัวอาม่าไปอยู่ที่บ้านบางแคร์
แต่คำถามที่สังคมตั้งคำถามว่าเอ้าแล้วทำไมลูกชายถึงปล่อยให้แม่อยู่แบบนี้

เออย้อนกลับมาดูคุณแม่นิดหนึ่งนะฮะว่าตอนนี้คุณแม่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ